เรียนฟรีนะขอให้รวยขอให้ร
วย เศรษฐีป้ายแด

มาแล้วครับที่ปากท้องของคนอยากรวยกับรายการ
เศรษฐีป้ายแดง

ไม่วันนี้เฮียจะพามา รู้จักกับเซียนปลา ค่ะ ปลาอะไรนะคะ ดูไม่ออกเลย โอเค เซียนปลากัดเซียนปลากัด เซียนปลากัด
คนนี้นะฮะจะบอกเลยว่าเริ่มแกเนี่ยเป็นช่างผสมสีรถจากผสมสีรถเป็นผสมสีปลากัดที่บอกว่ามาผสมสีปลากัด
นะฮะจนได้เป็นปลากัดสีทองล้วนทั้งตัวนะครับชื่อว่าพันโพทองเป็นเจ้าแรกในโลกสร้างรายได้
เอาละครับเศรษฐีป้ายแดง
ที่นี่นะครับเขามีปลาที่เรียกว่าเป็นสีแรกและตัวแรกของโลก
ที่ค้นพบโดยลุงอาเซียนปลากัดแห่งปากน้ำ
เขาเนี่ยใช้เวลาในการผสมพันธุ์มา สามถึงสี่ ปีเชียวนะ
เรียกว่าเป็นเจ้าแรกที่เปิดตลาดให้กับปลากัดสีทอง
มีราคาถึงตัวละเป็นหมื่นเลยล่ะครับ
โอ้โห เอาเป็นว่าไปเจอตัวจริงกับเขาคนนี้เลยครับ
ลุงอาเซียนปลากัดและลูกสาวคุณรถ

มาและจ้าเฮีย สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงสวัสดี ครับ

ถามแรกก่อนเลยว่าทุกคนก็อยากรู้
ประกัดนี่แค่มองกันมันท้องจริงป่ะครับ

อ๋อจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปลากัดตัวเมียค่ะจะมีไข่ในท้องอยู่แล้ว ถ้าเกิดได้รับน้ำเชื้อได้รับการผสมอ่าก็จะกลายเป็นตัวได้ แปลว่า
ที่ที่บอกว่ามันจ้องแล้วท้องเนี่ยไม่จริงนะครับ
อันนี้ผมเป็นคำที่เราได้ยินมาแต่เด็กนะว่าอย่าจ้องนะเดี๋ยวท้องนะ

เลี้ยงปลากัดเนี่ยนะฮะรวยได้ไหมครับคุณเมย์ฮะ
คือในส่วนของเมย์เองนะคะ ก็จะใช้ในการต่อยอดพัฒนาไปเรื่อยครับ
เราจะเห็นว่าปัจจุบันนี้ไม่ใช่แค่ร้านปลากัดธรรมดาละ

ตกสองแสนบาทต่อเดือน จะบอกว่าสองแสนเป็นช่วงที่
แต่ก่อนยังไม่เป็นบริษัทแต่พอเป็นตรงนี้แล้วค่ะก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดแปดแสนนะคะ ครับผม
เจ็ดแปดแสน เลี้ยงยังไงอะคะ ใช่ค่ะ
อยากเลี้ยงเลยอะค่ะ เรื่องปลากัดทำไมต้องมาที่นี่ครับ
จากประสบการณ์นะตั้งแต่เล็กอะคือเจ็ดขวบแล้วอะ
มันเป็นอาวุโสที่สุดรุ่นแรกๆเลยเอางี้แล้วกันอยากรู้อะไรถามได้หมด
เห็นว่าคุณลุงนี่ประกวดมาหลายเวทีมาก ยี่สิบกว่าปีก่อนนู้น
จะไม่มีงานประกวดตัวเริ่มมีงานแรกก็เป็นงานประมงเลย
แล้วก็ยุคนั้นเป็นปลาที่แบบเหมือนกับปลาไม่สวยอย่างปลาโบราณนะพี่
พวกสีประดูแดงประดูอะไรอย่างเงี้ย เอางี้ดีกว่าเราก็เป็นคนธรรมดา
ดูไม่เป็นหรอกว่ายังไงมันถึงดีถึงชนะอะคุณลุงครับ
ลองดูอะอย่างนี้ดีไหมฮะสีมันต้องเป็นสีเดียวกันหรือว่า
อันนี้นะถ้าเป็นพวกแฟนซีนะมันแล้วแต่ใจกรรมการละ
เพราะกรรมการหลักใหญ่ก็จะมีห้าคนถ้าอยู่ในเชลฟ์นี่จะจะมาตรฐานทุกตัว
แต่เพียงแต่ว่ากรรมการชอบใจตัวไหน แล้วคือชนะกันที่อะไรครับสีเดียวกัน
กลืนหรือสีสลับ อ่าชนะกับตำหนิอะแล้วก็มาเช็คดูทีได้ตรงไหนมีตำหนิ
หางบิดนิดนึงตะเกียบเบี้ยวนิดนึง

อาจจะ ยื่น สั้นกว่าหรือยาวกว่าอ๋อ ใช่ใช่ ใช่
อาจจะคดข้างอะไรเงี้ยก็จะหาตำหนิกัน
ของคุณลุงอาจที่สร้างชื่อเลยคือสีทอง

และนี่แหละครับคือปลากัดสีทองหางใบโพ
ที่ลุงอาเป็นคนริเริ่มการผสมข้ามสายพันธุ์
โดยใช้เวลาศึกษาไล่สายพันธุ์ประมาณ สองถึงสาม ปี
จนได้ปลากัดสีทองที่สวยงามตัวแรกของโลกเลยก็ว่าได้ล่ะครับ
ซึ่งเจ้าปลากัดตัวนี้เนี่ยจะมีลักษณะสีทองทั้งตัว
จ๊ะสีทอง ทำไมต้องเปิดอะพี่เมย์ทำไมต้องเปิด

ไม่ใช่แค่สีทองอย่างเดียวเขามีสีเงินด้วยสีนาคด้วย
คือเราอะเด่นเรื่องสีทองอยู่แล้วเป็น signature ของที่ร้าน
สีเงินสีนาคอะก็ก็ทำมาเรื่อยๆ

เป็นปลามงคลนะว่างี้ต้องซื้อไปทั้งเซ็ต

ก็คือทั้งสวยงามแล้วก็ได้เรื่องของมงคลด้วย

ตัวที่แพงที่สุดที่เคยขายได้

ใช่ หูก็จะใหญ่เหมือนหูช้างอะนี่ทำตัวนี้มาไม่ค่อยพอขายว่ามีเท่าไหร่ก็หมด เพราะสมัยก่อนขายถ้าต้องออกนะก็คู่หนึ่งประมาณหมื่นห้า โอ้ย

ที่ได้มีการนำปลากัดสีทองมาต่อยอดผสมข้ามสายพันธุ์
ให้มีลักษณะเด่นที่ครีบหูสองข้างมีความใหญ่สวยงามนั่นเองล่ะครับ
ส่งออกส่วนใหญ่ประเทศไหนแล้วชอบซื้อครับ

คือจ้าจ้าอยากรู้ว่าอันนี้เขาจะมีออเดอร์มาให้เราก่อนเลย
เขาสั่งเรามาก่อนหรือว่าเรามีแล้วเราค่อยส่งไปให้เขาอะไรอย่างนี้
ต่างชาติอเมริกาฝรั่งเศสสิงคโปร์มาทุกประเทศนะคะ

น้ำครึ่งอากาศครึ่งส่งไปต่างประเทศทาง

ไม่ตายอยู่ได้ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน
เคยค่ะส่งปลาไปต่างประเทศแล้วยี่สิบสองวันน่ะเขาเพิ่งได้รับ
โอเคครับยังอยู่ดี
ปลาเศรษฐกิจที่เลี้ยงง่ายทนและสวยงาม
อาจจะมงคลอีกทำไมจะไม่เลี้ยงกันล่ะครับใช่ไหมฮะ
แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าจากอดีตลุงอาเด็กที่จับปลากัดตามคลองตามบึง
ทำไปทำมาเนี่ยสร้างรายได้สร้างอาชีพส่งต่อมาถึงลูกหลาน
วันนี้เนี่ยเราก็เลยขอมาเปิดใจกับเส้นทางความรวยของลุงอาเซียนปลากัด
ที่เรียกว่าสร้างอาชีพกับงานที่ตัวเองรักนั่นเองแหละครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับน้องจ๊ะครับเรามารู้จักเส้นทางของคุณลุงอาดีกว่านะครับ
ว่าชอบเลี้ยงประกัดขนาดไหนเห็นบอกเลี้ยงมาตั้งแต่เจ็ดขวบเลย
ชอบแบบต้องแอบคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเลย
ก็เลี้ยงไว้หลังหลังบ้านเนี่ยแล้วบางทีก็ไปเอาไปซุกไว้ตามป่า

หมายความว่ายุคนั้นนี่สามารถช้อนประกาศสวยๆจากท้องร่องได้เลย มัน
มันไม่ใช่เรียกว่ามันจะว่าสวยไม่สวยมันเป็นประกัดพื้นๆน่ะ
หนูอยากรู้ว่าตอนนั้นเนี่ยคุณลุงเจ็ดขวบทำไมถึงได้ชอบปลา
ก็มันไม่มีอะไรจะเล่นอะสมัยนั้นไม่มีอะไรมากก็เล่นดีดลูกหินเล่นปีนต้นไม้
แต่คุณลุงชอบมากที่แบบว่าถึงขั้นกับทะเลาะกับคุณแม่
คุณแม่นี่ห้ามแบบว่าห้ามเลี้ยงเด็ดขาด
คือเขาว่าเจ็ดขวบเนี่ยแทนที่จะไปทำอย่างอื่น
เอาไปนั่งเลี้ยงเสียเวลากับมันกินก็กินไม่ได้ขายก็ขายไม่ได้อย่างเงี้ย
เขาก็เอาปลาเอาปลาไปเท เท เททิ้งหมดเลย อืม

แล้วเจอเหตุการณ์รุนแรงแล้วทำไมคุณลุงถึงยังไม่ล้มเลิกจะเลี้ยงครับ
คือใจมันชอบแล้วไงพอห้ามแล้วก็ไปแอบเลี้ยงอีกไง
แล้วก็แอบเลี้ยงแล้วก็ไม่ได้ไว้ในบ้านแล้วก็ไปไว้นอกบ้านแต่ไปไว้ให้ไกลออกหลังบ้านไปอีก

สมัยก่อนนะคนบ้านนอกเนี่ยถ้าชอบคือแบบขลุกอยู่กับปลากัดอย่างนี้

เออหนูอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเราชอบปลากัดหรือว่าเขาเลี้ยงเพื่อจะนำไปกัดกันเป็นการแข่งขันอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่ชอบมากกว่าคือชอบเลี้ยงชอบความสวยงามเพราะว่ากัดป่านี่เกล็ดมันเงาหน้ามันเคลือบเกล็ดมันเงา
อะพอผ่านพ้นช่วงวัยเด็กมาคุณลุงตอนมาเป็นทำเกี่ยวกับเรื่องสีรถ
ผมไปอยู่อู่อายุสิบเอ็ดสิบขวบ อู่เนี่ยอยู่นครราชสีมา พอหัดงานมาสองปีแล้วก็ สองปีแล้วก็เริ่มเป็นช่าง เกี่ยวกับเรื่องรถที่อู่เนี่ย อ่า
แล้วอะไรถึงพลิกผันให้คุณลุงเนี่ยมาทำประกัด
ทีนี้ตอนที่หัดงานผมก็ไปช้อนปลาในหลังอู่นั่นแหละ

เอากระป๋องสีไปวางริมตลิ่งอะแล้วก็เอามาใส่ขวดตั้งเรียงข้างขวา ให้ให้เท่าแก่

เมื่อก่อนเนี่ยคือเลี้ยงเลี้ยงเพื่อความชอบสวยงามเลี้ยงให้เถ้าแก่ดูบ้างคือเป็น เป็น passion ของความชอบ อะไรที่ทำให้คุณลุง เปลี่ยนมาทำเป็นธุรกิจทำเป็นเรียกว่ากิจการค้าขายครับ ค่ะอ่า อ่า ครับ ครับครับ พอดีแล้วพักหลังก็บอกว่ามีงานประกวดเนี่ยเมื่อก่อนนี่ไม่เคยมีนะว่าไปดูแล้วไม่เห็นมีปลาสวยแล้ว
ไม่เห็นมันมีแต่ปลาปลาดูปลาเดือปลาธรรมดาพื้นบ้านเนี่ย เราก็เลยเอา ตัว ตัวนี้ อ่า เอาวะลอง

แต่คอกจนกระทั่งได้เขียวบริสุทธิ์ จนสุดท้ายบอกได้
ไฮไลท์คือสีทอง ที่เรา

ด้วยอดีตเป็นเด็กอู่รถช่างผสมสี
ลุงอาเลยนำความรู้เรื่องสี
เพราะอยากได้ปลากัดที่สีเด่นชัดทั้งตัว

ที่สร้างชื่อเสียงให้ลุงอานั่นเองล่ะครับ
ต้องบอกเลยว่าคุณลุงนี่คือตัวจริงเรื่องปลากัด

ในบ้งในบ้านนี่เก็บทิ้งบ้างเยอะแยะไปหมด

เป็นคนที่ทำคนแรกๆคนแรกๆมา

เราทำคนแรกแล้วคู่แข่งก็ไปซื้อปลาตามร้านมาประกวด
มันจะสู้ปลาที่เราเราจงใจทำยังไง

แล้วเขาไปซื้อปลาตามร้านเนี่ยเขาสู้เราไม่ได้อยู่แล้ว

แต่คุณลุงนี่คือแบบว่าไล่สีปลากัด

การที่เราส่งป่าประกวดกลายเป็นตอนนี้เป็นกรรมการ
การเป็นกรรมการนี่ว่าไม่ใช่ว่าดีนะ
คนที่เขาไม่ได้รางวัลเขาก็ไปดูไปลุ้นไปเชียร์

แต่ละทีนี้เราต้องมีเราต้องอธิบายเขาได้ว่า

เพราะว่าเขาส่งมาร้อยร้อยตัว
ชนะตัวเดียวอีก เก้าสิบเก้า คือเกลียดเราหมดเลย ใช่
มันโดนมากกว่าเขาถึงไม่ก็อยากเป็นกัน
งั้นวันนี้เดี๋ยวผมกับจ๊ะจะประกวดกัน
ถ้าผมแพ้เนี่ยผมไม่ล่อลุงเยอะหรอก
แต่อย่างคนนั้นแพ้เขาล่อลุงเยอะแน่เลย

ถึงไม่อยาก แต่แต่แต่เราอธิบายได้ไง

อูฟังไม่ทันเลยลำตัวคีบเคลือบหาง

Body อะคือต้องให้ไอ้ตะเกียบ

คือไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไป

พอดี โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเลือกปลาใน

แล้วมาวัดกันว่าใครจะตาแหลมเลือกแล้ว
ถูกใจครูมากกว่ากันครับ
ผมจะเป็นแนวชอบแบบหลากสีมากกว่า

ต้องมาแข่งขันประกวดปลากัดสวยงาม
โดยให้ลุงอาเป็นคนตัดสิน
มาดูเคล็ดลับฝั่งเฮียป้องกันดีกว่าครับว่า

ผมจะเป็นแนวชอบแบบหลากสีมากกว่า

แต่ลุงบอกให้ดูความสมบูรณ์ของตะเกียบ
ของครีบของหางมันต้อง balance กันใช่ไหมฮะ

แม่อย่าเพิ่งมั่นใจนะเฮียป้อง

ชนะเห็นเห็นจริงไหมล่ะจ๊ะน้องจ๊ะ

สวยๆเนี่ยตามการตลาดเลยนะคะ เดินเข้ามาเขาจะต้องเอาสวยๆไว้ข้างหน้าไง
จริงแล้วสวยหมดแหละหนูว่าที่สวยสุดจะต้องอยู่ในนี้
ตัวของคุณลุงผมสังเกตแล้วที่คุณลุงสอนเมื่อกี้ตะเกียบเท่ากัน
คีบบนคีบห่างคีบล่าง balance

เดี๋ยวดูหนูมั่ง คุณลุงค่ะดูของหนูนะคะ
คือแบบว่าเวลาเขาแผ่ขึ้นมาดูหูเขาก่อน หูเขาเป็นหูช้างค่ะ
แล้วก็มีตะเกียบมีห่างมีอะไรตัวคือแบบว่าดูแบบ balance ดูแบบดูดีมากใช่ไหมคะ

แต่ก็มีความสามารถพิเศษนะคะตัวเนี้ย
เถียงกันสองตัวเนี้ย สองตัวเนี้ย
ถ้าผมดูตัวเนี้ยเขาจะมีตำหนิตรงปลายหางนิดนึงตรงนั้นแหละเขาจะเสียสามคะแนนเนี่ย สี่สามคะแนน

แต่ตัวนี้สำหรับตัวนี้นะตัวนี้มันมีที่กระโดงนะ

กระดงบนมันมันจะไม่ค่อยเสมอกันนะ มันจะไม่กลมไม่เสมอกัน อืมค่ะ

เออ ที่ใครได้ก็เสียแล้วให้รางวัลทั้งคู่เลยถ้าทีนี้
อบอกกรรมการไม่โดนด่าเนี่ย
หนูไม่ยอมอะของหนูต้องชนะ หนู ต้องชนะจริงๆแล้วอะ ดูก่อนกลับบ้าน

เสมอเสมอ แหม
เนี่ยแหลมคมกันทั้งคู่เลยนะครับ
ก็ขอปรบมือให้ทั้งเฮียป้องและน้องจ๊ะเลยล่ะครับ
กว่าวันนี้ได้เทคนิคในการดูปลากัดสวยงามในระดับการแข่งขัน
แต่วันนี้เราบุกมาฟาร์มลุงอาทั้งทีเราขอมาดูวิธีการผสมพันธุ์ปลากัด
ที่เรียกว่าหาชมกันได้ยากมากๆเอาเป็นว่าขอลุงอาหนึ่งวันก็แล้วกันนะครับ
เอาละค่ะคุณค่ะตอนนี้มาถึงขั้นตอนผสมพันธุ์

หรือว่าภาษาประกัดเขาเรียกว่ารัดกัน
ตอนนี้ทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายแล้วเหมือนเดิมค่ะน้ำปกติก็ต้องใส่ใบหูกวางหรือแทนนิน
อ่าแล้วก็ใส่สารสกัดของเราลงไป
นะคะ อะต่อไปนะคะเราจะใส่ สาหร่ายม้วนกิ่งหนึ่งสร้างบรรยากาศสร้างเรือนหอ
ให้มัน เทียบกับเป็นมนุษย์แล้วก็อาจจะแบบหรี่ไฟ
เดี๋ยวไปซื้อสาหร่ายมาดีกว่า เดี๋ยวนะแล้วนี่เป็น

ถ้าเกิดเคยแล้วเคยไม่ใส่สาหร่ายค่ะ

ไม่มีอารมณ์ ประเด็นคือมันจะมาสร้างวอร์ดอะ
วอร์ดอะฟองน้ำสำหรับเก็บไข่อะ
ไว้ใต้แถวบริเวณนี้

แล้วก็เป็นที่ให้ตัวเมียเวลาโดนตัวผู้ไล่กัดอะ
มันมีแบบมีชั้นมีเชิงมีโรแมนติกของปลาเขา ใช่

ผู้
เห็นแล้ว เขาเห็นแล้วเห็นไหมเห็นไหมเขาโชว์ความงามแล้วโชว์ความงามว่าฉันหล่อ ตัวผู้ฉันหล่อ เห็นป้าพอเห็นตัวเมียฉันหล่อฉัน อันนี้ตัวอะไรตัวผู้ ตัวผู้นี่เขาได้เลยนะตัวเนี้ย

คุณผู้ชมครับการผสมพันธุ์ของปลากัดเนี่ย
น่าสนใจมากๆเลยนะครับเมื่อปลาสามารถปรับตัวเข้ากับ
แล้วยังจะกูจะเริ่มกว๊อดบนผิวน้ำห้าพ่อพันธุ์ดีก็จะมี
หลังจากก่อวอร์ดเสร็จตัวผู้ก็จะเริ่มพองเหงือกและกางครีบไล่ต้อนตัวเมียและทันใดนั้นปลาตัวผู้ก็จะงอเป็นรูปตัว ยู หรือตัว เอส
รัดปลาตัวเมีย ซึ่งนี่แหละครับที่เขาเรียกกันว่าการรัด
และหลังจากการรัดเสร็จปลาตัวเมียก็จะปล่อยไข่หลุดออกมาจากทางช่องอวัยวะเพศ
ทันทีที่ปลาตัวเมียปล่อยไข่ปลาตัวผู้ก็จะฉีดน้ำเชื้อเข้าผสมทันที
จากนั้นปลาตัวผู้ก็จะใช้ปากอมไข่ทีละฟองมาพ่นใส่ไว้ที่วอร์ดจนหมด
และรออีกสามสิบหกชั่วโมงปลาก็จะฟักออกมาจากวอร์ดเป็นตัวนั่นเองล่ะครับ
ภูมิใจแค่ไหนกับอาชีพนี้ที่แบบเลี้ยงคนในครอบครัวเราได้ขนาดนี้
ที่สำคัญไม่ได้แค่เลี้ยงคนในครอบครัว
เป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเราด้วยนะ
แล้วก็เผยแพร่ให้คนทั่วไปได้ได้ได้เอาไปเลี้ยง
เอาไปทำเป็น การค้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
เอาไปเป็นอาชีพได้ต่อ นะฮะ อาชีพได้ ค่ะ
ที่ว่าเลี้ยงตัวเองจนสร้างรายได้เป็นล้านล้านไม่พอนะครับ

คุณเมย์นี่เป็นเจนที่ สอง พี่เมย์
เมย์รับไม้ต่อจากคุณพ่อนี่ยากไหมฮะ
ก็ไม่ยากเพราะว่าอยากจะบอกว่าตอนช่วงคุณพ่อทำตั้งแต่เริ่มแรกเลย

การเข้ามาต่อยอดธุรกิจของคุณเมย์ไม่ใช่เข้ามาทำเล่นๆนะครับ
ยังมีส่วนร่วมในการผลักดันปลากะไทยให้เป็นปลาประจำชาติไทย
เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจของวงการตลาดปลากัดให้เป็นที่รู้จักทั่วโลก
และต่อยอดมาถึงการนำปลากัดมาทำเป็นการ์ตูนให้อ่านกันฟรีๆ
แบบนี้เนี่ยเรียกว่าฉีกกรอบเดิมๆเลยล่ะครับ
ถ้าใครอยากประกอบอาชีพหรืออยากมีธุรกิจของตัวเองเนี่ยคุณลุงมีคำแนะนำอะไรบ้างไหมฮะจากคุณลุงที่ประสบประสบความสำเร็จแล้วแบบนี้ ก็ถ้าอยาก
ทาง YouTube Channel นะคะ ช่อง Golden Betta อันนี้มีความ
รู้เพาะปลาทุก อี พี อ่า ร้านปลากัดทองซอยบุญสิริ สิบแปดทับหนึ่งใกล้ บี ที เอส โรงเรียนนายเรือได้เลยจ้า วันนี้ต้องขอบคุณคุณลุงอาและน้องเมย์มากนะครับ ขอบคุณนะคะ ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ อ่า ได้แนวทางและข้อคิดดีๆ ในการทำธุรกิจสวยๆงามๆอย่างปลากัด
ก็มาถึงอีกหนึ่งธุรกิจที่ส่งเสริมความสวยงามของเสื้อผ้าอย่างกิจการซักแห้งกันบ้างครับ
และที่นี่ก็คือร้านระพีพัฒน์ซักแห้ง
เปิดมาแล้วเกือบหกปีทั้งเรื่องฝีมือ
และอุปกรณ์ในการซักแห้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นระดับแถวหน้า
แต่พักหลังทำไมลูกค้าถึงค่อยลดลงเรื่อย
ซึ่งเมื่อสินแสชัยมาถึง
ก็ได้พบกับปัญหาแรกตั้งแต่หน้าร้านกันเลยล่ะครับ
ทำเลตรงนี้ในอาคารหลังนี้
บันไดนะฮะหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ขั้น

สำหรับการที่จะทำมาหากินในระบบร้านค้าผิดนะครับ

กับปากประตูเนี่ยมันซึ่งมันแคบมาก
แล้วก็มีการสาดออกมาซึ่งทำให้เหมือนกับคนก้มหัว
ทำเลแบบนี้บอกได้เลยประตูเตี้ย
การทำมาหากินก็ไม่เจริญ

ก็อาจจะต้องลงทุนเยอะสักหน่อยนะครับ

และยกหลังคากั้นศาสตร์กับเพดานให้สูงขึ้น
ก็จะช่วยเรื่องห่วงจุ้ยที่หน้าร้าน

ข้างในร้านจะมีปัญหาตรงจุดไหนอีกหรือเปล่าล่ะครับ
ตามสินแสเข้าไปเจอกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับ

เมื่อก่อนคุณหนึ่งเปิดร้านอยู่ที่ไหนบ้างครับ

ตั้งแต่ยี่สิบเก้า

เราก็เลยว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศเดียวในโลก

ครับ น่าจะ work อันนี้พอเรามาก็แรกๆก็ดีอยู่
มาช่วงหลังก็อย่างที่สินแสบอกนะคะว่า
ติดขัดอาจจะเป็นห่วงจุ้ยที่เราพูด

จุดที่สองนะครับที่เป็นจุดเงินรั่วไหล
หรือคนสนับสนุนไม่นิ่ง
ก็คือห้องน้ำตัวนี้มันมาอยู่กลางที่พอดี

มันก็พาทรัพย์พาเงินอ่อนนี้ออกไปด้วย
จริงแล้วห้องน้ำตรงนี้ควรจะยกเลิกใช้
ควรจะไปใช้ห้องน้ำที่อยู่ด้านซ้ายก็ได้ นะฮะ
ด้านซ้ายสุดหรือขวาสุดฝั่งนู้นก็ได้
อันนี้ก็คือแก้ไขคือเป็นที่เก็บของ
ท่านผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งสำคัญนะครับ
เครื่องซักก็คือเปียกนะฮะใช้น้ำ
เครื่องอบคือแห้งใช้ความร้อน
เพราะนั่นไฟเจอน้ำปะทะกันสูญเสียยิ่งใหญ่มาก
อันนี้ส่งผลเลยนะฮะเพราะฉะนั้น
ตัวเครื่องซักเนี่ยนะฮะควรหันหน้าออก
อย่างเครื่องอบตัวนี้เนี่ยฮะหันมาทางทิศนี้ถูกไหม
ถูกนั่งทิศใต้หันแต่มันก็จะไปเสียที่ก๊อกน้ำตัวนี้
เราก็หันใส่ก๊อกน้ำเพราะฉะนั้นเงินลงหมด
ถ้าดีที่สุดนะควรจะเลื่อนไปไว้ข้างหน้า
กิจการรวยมากกว่านี้นะครับตอนนี้รวยแล้วแต่ก็ยังรวยไม่ถึงที่สุด
ซึ่งสิ่งที่สินแสชัยกำชับเป็นอย่างมาก
สำหรับการทำร้านซักรีดนั่นก็คือ
การวางตำแหน่งของอุปกรณ์ที่เปรียบเสมือนตัวแทนของน้ำอย่างเครื่องซักผ้า
กับไฟอย่างเตารีดและเครื่องอบผ้านั่นเองล่ะครับ
โดยที่ทั้งสองอย่างเนี่ยไม่ควรหันหน้าเข้าหากัน
อย่างเครื่องซักผ้าเนี่ยควรตั้งไว้ทางทิศเหนือ
แล้วหันหน้าไปทางทิศตะวันตกก็จะช่วยส่งเสริมพลังของธาตุน้ำ
ส่วนเครื่องอบผ้าควรตั้งไว้ทางทิศใต้หรือทิศตะวันออก
เช่นเดียวกับเตารีดก็จะช่วยส่งเสริมพลังของธาตุไฟ
ให้กิจการรุ่งเรืองขึ้นได้นั่นเองล่ะครับ
รับรอง รู้เรื่องเฮงปังรวย

พอหลังจากวันนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะลาบลื่น
น้องเชื่อไหมว่า คนเรามันสามารถตายได้นะ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองเองค่ะ
วันนี้ที่แต่งตัวแบบนี้เพราะว่าวันนี้ค่ะ
จะพาคุณผู้ชมไปตามหาเจ้าแม่แห่งวงการอาหารอินเดีย
เขาว่ากันว่าร้านนี้นะคะอร่อยเหมือนบินไปทานถึงอินเดียเลยค่ะ
แล้วก็ได้รับการยอมรับจากคนอินเดียด้วยว่า

วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะนัดพี่สาวพี่เปิ้ลภารดีเอาไว้

อยู่นี่เดี๋ยวอยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยพี่เปิ้ลมา
สวัสดีค่ะ
วันนี้โอกาสดีชวนพี่เปิ้ลมาลองทานอาหารอินเดีย

จริงๆก็เคยแต่ว่าร้าน เนี้ยยังไม่ เคยใช่ไหม ยัง
ถ้าอย่างนั้นดีเลยเข้าไปด้านในกัน

แหมก็มาร้านอาหารอินเดียทั้งที
ถ้าอยากจะฟินก็ต้องอินแบบนี้นี่แหละครับ
ซึ่งร้านที่น้องใบตองพาพี่เปิ้ลภารดี
มานี่ก็คือร้านอินเดียนฟู้ดวาลา
ตั้งอยู่ที่ถนนเจริญนครซอยสิบหกนั่นเองล่ะครับ
เจ้าของร้านนี้เนี่ยเป็นคนไทยแท้
แต่ได้การยอมรับจากลูกค้าคนอินเดีย
จนขายดิบขายดีเป็นเศรษฐีป้ายแดง

ถ้างั้นเราตามเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ

ชื่อร้านจริงๆมันต้องออกเสียงยังไงหนูออกถูกไหม

แรกของที่ตรงเจริญนคร สิบเจ็ด นะคะ ค่ะ

สิบเอ็ด สิบสอง ปีแล้วค่ะ
พี่ตาก็เป็นผู้หญิงแกร่งคนนึงเลยนะพี่เปิ้ล

แล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเปิดร้าน
พี่ตาเคยทำงานอะไรยังไงมาบ้าง

เป็นเด็กล้างจานร้านก๋วยเตี๋ยว

ไม่ไม่ใช่ค่ะ เป็นคนไทย คือเป็น เป็นคนไทยแท้
แล้วจับพลัดจับผลูยังไงถึงได้มาทำร้านอาหารอินเดียได้
ก็คือทำพาร์ทไทม์อยู่ร้านอาหารอินเดีย
แล้วก็ เจอกับพี่ลาจุนก็เป็นเชฟที่ทำเกี่ยวกับอาหารอินเดียเลยนะคะ อ่า ค่ะ
เหมือนคนกลับบ้านเพื่อนกลับบ้านด้วยกันก็คุยกันว่า
เอ้าแล้วทำไมคุณไม่เปิดร้านเอง
พี่ก็ถามเขาก็บอกเขาเป็นต่างชาตินะ
มีความคิดขึ้นมา แวบเลยว่า
อ่าละจูนถ้าเปิดร้านแล้วอะ จะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ อืม

โอ้ย ก่อนนะสองแสนตอนนั้นคือสิบกว่าปีที่แล้วสมัย

นั่นน่ะสิ
เลยกลับไปหาหัวหน้าเก่าที่ โรงพยาบาลบอกว่าค่ะ ค่ะ
พี่จะด่าหนูไหม หนูเปิดร้านอาหารอินเดียนะ
โอเค กูเชื่อใจมึงนะ ที่ ให้เนี่ย อ่า
พอรู้ว่าเป็นคนทำงานแต่อย่าไปให้เขาหลอกนะ
พรุ่งนี้เจอกัน ที่ธนาคาร ค่ะ
ให้เงินมาเลย พอได้เงินมาปุ๊บไปบอกพี่นาจูนเลย บอก
พี่ลาจูนอยู่เตรียมออกจากงานไหม
โอเคเลย ค่ะ ใช่เดี๋ยวเขาจะไปบอกเถ้าแก่อะไรอย่างเงี้ย

พร้อมกับอาหารอินเดียที่พี่ตาเตรียมไว้
ท่าทางจะหิวแล้วนะครับน้องใบตอง
แต่พอขึ้นชื่อว่าอาหารอินเดีย
บางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาสักเท่าไหร่
แต่ก็ต้องบอกเลยว่าทั้งสีสันทั้งกลิ่นเครื่องเทศเนี่ย
มันหอมฟุ้งเยาวยวนจิตใจซะจริง
เราคงต้องให้พี่ตาอธิบายกันสักหน่อยล่ะครับ

แม้แต่ชาวอินเดียเองเนี่ยยังติดใจ
จนขายดีเป็นเทน้ำเทท่า

ตามากหลากหลายเมนูแต่ว่าพี่เปิ้ลชื่ออะไร

ค่ะปานิปุรี โทษนะคะต้องหยิบมาแบบนี้นะคะ ค่ะ วิธีการอ่า
แล้วก็เจาะ ไล่ไล่เจาะเลยค่ะเราอยากได้รูกว้างขนาดไหน เจาะ
แล้วก็ใส่น้ำมะขามด้วยนะคะ
อันนี้ระวังหน่อยนะคะต้องกินทั้งลูก

แล้วจูนก็บอกว่าชัวร์รับออเดอร์มาเลย อะไรอย่างเงี้ย อะ

มันครั้งแรกในการที่เราเสิร์ฟโต๊ะแรกมันมันสั่นมาก
แล้วพี่ก็รอรอเขาฉีกแป้งแล้วเขาตักแล้วเขาปาก
แล้วเขาก็หันมามองพี่แล้วเขาก็บอกว่าอร่อยจริงๆด้
แล้วเขาก็บอกแฟนเขาว่าให้บอกผู้หญิงคนนี้ว่าเขากินอาหารอินเดียมาเยอะมาก
ที่นี่คือที่ที่ดีที่สุดพี่ดีใจมากและพี่ก็ขอบคุณโอ้

ใช่ค่ะแล้วทุกวันนี้ลูกค้าคนนี้ก็คอยเอื้อหนุนพี่อยู่ตลอด

เขาจะไป มากับ ประเทศเขาจะวิดีโอ คอลในสนามบินตลอดเออ ขนลุกอืม
วันนี้ฉันกลับนะถ้ามาปุ๊บเขาก็มาเยอะ
โอ้โห พอหลังจากวันนั้นแล้วเนี่ย
ก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะลาบลื่น
มันก็ยัง มีอยู่ใช่ไหม ใช่ ค่ะใช่เพราะ ยังต้องมี อุปสรรค อีก

ความที่พี่มีครัวอยู่หน้าบ้าน
ที่ลาจูนก็โดนตำรวจจับ

ในตอนนั้นเนี่ยครับพี่ราจูน
ยังไม่มีใบอนุญาตทำงานในประเทศไทย

เวลาจูนกลับกลับไปปุ๊บ น้องเชื่อไหม
ว่า คนเรามันสามารถตายได้นะ

ไหมสิ่งเดียวที่พี่นอน คือหลับไปตอนไหนไม่รู้หลับโดยไม่ได้อาบน้ำนะมันเกิดจาก
ความท้อแท้อะไรอย่างเงี้ย สะดุ้งตื่นปุ๊บพี่ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนเรามันจะตายไม่ได้นะมันต้องสู้ พี่ก็เลย ลงมา ค่ะ อืม
แล้วก็จุดเตาแล้วก็ซ้อมทำกับข้าวเลย ในคืน นั้นใช่ ใช่ค่ะอย่าให้ลูกค้ารู้ว่าเขาไม่อยู่ อืม ใช่ ว่า เขาไม่ อยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วทำรสเดียวกับเขา ทำเองเลยโอ้เดี๋ยวนั้นเลย อ๋อ ทำไงก็ได้ให้ลูกค้า จับไม่ได้ว่า เชฟ เปลี่ยน อืมอืม

หนึ่งเมนูที่ทำยากมาก

ต้องได้รับการยอมรับจากคนอินเดียจริง

สโมซ่าค่ะ สมัย ตอนนั้นนะม สโมซ่า
พี่ลาจูนทิ้งไว้พี่ก็สโมซ่า

คือมันเป็นเมนูที่ยากมาก

เพราะว่าคนอินเดียก็คืออยากจะทานตลอด
อยากจะต้องกินสโมซ่าอยู่แล้วค่ะ

ต้องขออนุญาตไปลองทำสโบซ่า

น้องใบตองเล่นขอเมนูสโมซ่า
ที่ขนาดพี่ตาในตอนนั้นเนี่ย

ซึ่งจุดที่ยากของการทำเมนูนี้เนี่ย

แล้วก็ห่อให้สวยงามนั่นเองล่ะครับ
เรามาเอาใจช่วยน้องใบตองกันดีกว่าครับ

ไม่

พอมาโดนแป้งก็จะเหมือนกาวค่ะ
เราก็วางขนาดได้พอดี

ใช่ค่ะ อยากได้ไซส์ขนาดไหนอุ้ย
ก็บี้บี้มันก็จะติดใช่ไหมคะ

ติดปุ๊บ เราก็ทำมือแบบ นี้สี่นิ้ว ว ค่ะ
แล้วก็ใส่ไส้

แล้วเราก็มาตั้งจัดรูปให้สวย

ค่ะ ตาหนูแล้วเนาะ

ใช้มือแตะน้ำตรงนี้ ค่ะ
ป๊าบแล้วก็ตั้งมือแบบนี้ค่ะ

แล้วก็พับเลยค่ะ อะห้า อะหกนี่ค่ะ
ดูท่าจะยากจริงนะครับเนี่ย
ว่าล่ะครับทำไมถึงกลายเป็นเมนูปราบเซียนของพี่ตา
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่พี่ตาจะมาเปิดเผ

ถึงที่มาของความมั่นใจก็คือ
เรื่องของความเชื่อนั่นเองล่ะครับ

ที่ตาบูชาหลักๆก็จะมีพระแม่ลักษมี

ใช่ทำไมถึงต้องเป็นสามองค์นี้
เพราะพี่คิดว่าตอนที่พี่เปิดร้านใหม่

ก็จะได้ปางที่ถือหม้อและประทานพรถือดอก่ บัว อา

การที่บูชาเทพสามองค์มันเหมือนทำให้ร้านประสบความสำ
เร็จเช้ามาก่อนที่เราจะมาเปิด

ถวายนม
การที่บูชาเทพสามองค์มันทำให้ร้านประสบความสำเร็จ
จุดธูปกำยานแล้วก็สั่นระฆังพี่ก็เลย
อยากให้ลูกค้าเข้ามาแล้วก็ มา
อ่าใช่มาไหว้แล้วก็รับ
พรกันออกไป อ่าอ่าก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิต
ใช่ค่ะ และนี่ก็อาจจะเป็นส่วน
หนึ่งที่ช่วยเพิ่มพลังใจให้พี่ตาสาม
การที่บูชาเทพสามองค์มันทำให้ร้านประสบความสำเร็จ
เหนือจากสิ่งอื่นใดก็คือความซื่อสัตว์และ
ความตั้งใจจริงของพี่ตาในการทำ
การที่บูชาเทพสามองค์มันทำให้ร้านประสบความสำเร็จ
นั่นเองล่ะครับ งั้นเดี๋ยวขอถามพี่
หน่อยว่าเปิดร้านมานานแค่ไหนถึง

หมด แล้ว ใช่ใช้หมดเลยค่ะ
จากวันนั้นถึงวันนี้พี่ตาเนี่ย
มีถึงหกสาขาและเห็นบอกว่าพี่ตา
ก็ไม่ได้มีใครที่เป็นผู้ช่วยคือ
ทำกันเองสองคนสามีภรรยา ใช่
พี่ตาบริหารยังไงคะกับหกสาขา
ขานี้ ด้วยความที่พี่ไม่ได้มีความรู้เยอะ
พี่รู้อย่างเดียวว่าอย่าให้ลูก

ช้วิธีเรียกเด็กกลับมาฝึกใหม่ค่ะ

เลยค่ะทุกคนจะต้องทำงานออกมาด้วยฝีมือ
ของตัวเองค่ะ มันจะไม่มีครัวกลาง

อยู่ตลอด นั่งอยู่ตรง่ นี้แล้ว ค่ะ ใช ค่ะ

ที่พี่ลาจูนกลับมาจากอินเดียลูก

ทำกับข้าวอร่อยมากดีมาก

ชาวจีนก็เหมือนกับว่าเฮ้ยมีความปลื้

พูดมันทำให้ลูกเขารู้สึกว่า

เขาก็เลยบอกว่าเขา

อยากมีลูกสี่คนแต่เขา ก็พร้อม เออ
ที่จะ ยื่นมือมาโอบ
รับพี่ไว้แล้วแบบ โรแมนติกอยู่นะ

พี่ร้องไห้ อุ้ย

วันนี้ ที่ทำให้พี่มีร้านอาหาร

ทุกครั้งที่พี่ท้อหรือ
พี่แบบ ทำไม่ได้อะไรอย่างนี้

พี่ตลอดบอกว่าตาทำได้ตอน
นั้นพี่รู้สึกว่าพี่มีแค่เขา

ใช่เขาก็เหมือนว่าเป็นคนเดียว
ที่แบบ คือบอกพี่ว่ายูทำได้

ผู้หญิงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย you เก่งความสาม

พูดกับพี่แบบนี้ตลอดเวลาเลย
วันนั้นถ้าไม่มีเขาให้กำลังใจ
ใจที่ในวันนี้ก็มันทำให้ร้านได้เปิด

มือที่จะมาออบอุ้มแล้วก็ช่วย
พี่ตลอดเวลา ขอบคุณมากอืมน่ารักมาก
โอ้ย และนี่ก็คือ
ส้นทางชีวิตของพี่ตาที่ต้องผ่านบท
พิสูจน์ต่างๆทั้งความรัก

ที่มีให้กันจนได้การยอมรับมา
นถึงทุกวันนี้สำหรับใครที่กำลัง
ท้อแท้ก็อย่าท้อถอยนะครับต่อ
สู้ฝ่าฟันอุปสรรคให้เหมือน
อย่างพี่ตาก็สามารถประสบความสำเร็จ
ได้เช่นกันนะครับแล้วแบบนี้

ชีวิตของพี่ตาผ่านเมนูอาหารจะสามารถไปลอง
ลิ้มชิมรสได้ที่ไหนบ้างล่ะครับเนี่ย
ร้าน Indian food ก็มีทั้ง
หมดหกสาขานะคะ ลูก ค่ะ
ค้าที่อยู่ใกล้สาขาไหนก็ไปทานสา
นั้นได้เลยนะคะ ก็มี

วานมีเพชรเกษมแล้วก็มีสวน
ครูนะคะ ขอเป็นกำลัง